หลังเกิดเหตุคำถามที่เกิดขึ้นทันทีก็คือ

โอมา มาทีน คือชื่อที่ทางการระบุว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
แม้จะมีพ่อแม่อพยพมาจากอาฟกานิสถาน
แต่ว่าตัวเขาก็เกิดแล้วก็เติบโตในสหรัฐมาโดยตลอด
ขณะเดียวกันอดีตภรรยาก็บอกว่าเขามีอาการป่วย
มีลักษณะคล้ายกับเป็นไบโพล่า
และนี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้แนวคิดของไอซิส

และก็ทำให้หลายฝ่ายมองนะครับว่า
ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับกลุ่มไอซิส

น่าจะเป็นรูปแบบของการรับแนวคิดมาก่อเหตุ
โดยไม่ได้รับการฝึกหรือว่ารับคำสั่ง
จากกลุ่มไอซิสโดยตรงครับ
ชายคนนี้คือผู้ก่อเหตุกราดยิง
เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบ คน

โอมามาทีนอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ซึ่งแม้จะมีพ่อแม่เป็นชาวอาฟกัน
แต่เขาก็มีชีวิตในสาวรัฐมาตั้งแต่เกิด

ก่อนจะย้ายมาอยู่ในฟลอริดา

นายโอมามาทินทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

และบริษัทก็เคยตรวจประวัติของเขามาแล้วถึงสองครั้ง

ขณะที่ชายคนนี้เริ่มถูกจับตาจากทางการสหรัฐ

เรียกตัวเขาไปสอบสวนถึงสองครั้ง

ซึ่งอาจมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มก่อการร้าย
และถูกเรียกตัวสอบสวนอีกครั้งในปีถัดมา
เนื่องจากมีหลักฐานว่าชายคนนี้
เชื่อมโยงกับมือระเบิดฆ่าตัวตายชาวอเมริกัน

ก็ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า
เขามีอาการผิดปกติและชอบทำร้ายร่างกาย
ครอบครัวของเธอต้องไปช่วยเธอออกจากฝันร้ายที่ต้องอยู่กับเขา
บอกว่าในตอนแรกเขาก็ดูปกติ
เขาเป็นคนห่วงใยครอบครัว รักสนุก

เขาเริ่มผิดปกติและมีอาการไบโพล่า
ซึ่งก็ทำให้เธอเริ่มกังวลถึงความปลอดภัย
หลังจากนั้นเขามีอาการรุนแรงขึ้น

และหย่ากับนายมาทินในที่สุด
แต่พ่อของผู้ก่อ เหตุรายนี้ ยืนยัน ว่า و خبر ندارم.

เชื่อมั่นว่าเหตุที่เกิดขึ้น
ไม่น่าเกี่ยวข้องกับประเด็นศาสนา
ที่ผู้ก่อเหตุเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นประจำ
นานเกือบสิบปีระบุว่านายโอมามาทีนเป็นคนเงียบๆ

รวมทั้งไม่เคยแสดงปฏิกิริยาในด้านลบ
ต่อกลุ่มคนรักร่วมเพศด้วย
แม้จะมีการเปิดเผยว่านายมาทีนโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง
ก่อนก่อเหตุโดยประกาศสวามิพักษ์กับกลุ่มติดอาวุธไอซิส
ขณะเดียวกันกลุ่มไอซิสก็ออกมาอ้างว่า
กระทำดังกล่าวเป็นฝีมือของนักรบไอซิส
แต่ก็ยังเป็นคำถามว่าชายผู้นี้
เกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายไอซิสมากน้อยแค่ไหน
ซึ่งก็มีบางส่วนวิเคราะห์โดยมองว่า
นายโอมามาทินน่าจะเป็นเพียงผู้รับแนวคิดไอซิส

มากกว่าเป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝน
และถูกสั่งการโดยตรงจากกลุ่มติดอาวุธนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน